อ่างทองครับไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อย
สาวคาราโอเกะครับรับงานไปดูแลลูกค้า
ได้สามอาทิตย์พอเห็นว่าเอ้าทำไมไม่มาดูแลฉันน่ะ
ไปดูแลอีกคนหนึ่งทำไมทำร้ายเธอครับ
มีคนถ่ายคลิปนี้เอาไว้ได้ครับ ผู้เสียหายเป็นผู้หญิงอายุ ยี่สิบหก ปีครับ ถูกในแบงค์ขี่มอเตอร์ไซค์สีขาวแดงทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บ เหนือคิ้วซ้าย
แตกเป็นแผลยาวเลยรวมไปถึง
เบ้าตาซ้ายก็เขียวช้ำนะครับเหตุการณ์

ถนนเส้นนี้คือริมถนนสายอ่าง
ทองป่าโมกในตัวเมืองอ่างทองเลยครับ

ตรวจสอบนี่คือผู้บาดเจ็บนะฮะ
เอาไว้เหนือคิ้วด้านซ้ายเพราะเป็นแผลยาวเลยครับ วันนี้คุณกั้ง
นักข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุและเราได้หลักฐานเด็ดมาด้วยครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ รถเดินทางมาถึงจุดที่เกิดเหตุคือถนนเส้นนี้เทียบกันกับเมื่อคืน
และนี่คือหลักฐานเด็ดวงจรปิดครับ

ตามเวลาที่ปรากฏ สิบเจ็ด มิถุนายนครับ

และในแบงค์ทะเลาะกันอยู่ริมถนนพอดี

ชาวบ้านเห็นเหตุการณ์ก็เลยให้ความช่วยเหลือ

หลังจากนั้นไม่นานกู้ภัยและตำรวจก็มาถึงครับ

ภาพเหตุการณ์เมื่อคืนนี้จากวงจรปิด

ภาพที่ถ่ายจากมือถือในรถแล้วเห็นว่ามีคนถูกทำร้าย

และจากคลิปที่ถ่ายโดยกล้องมือถือ
ล่าสุดไปเจอตัวแล้วเจอตัวคนเจ็บแล้ว
เล่าให้ฟังว่าเธอเป็นเด็กเสิร์ฟทำงานร้านคาราโอเกะแห่งหนึ่ง

คนก่อเหตุชื่อแบงค์รู้จักกันได้สามอาทิตย์ยังไม่ถึงเดือนเลย
แบงค์เนี่ยเป็นลูกค้าร้านคาราโอเกะมาติดพันเธอ

ไม่ยอมให้ไปดูแลลูกค้าคนอื่นจะให้ดูแลแต่แบงค์เท่านั้น
ช่วงประมาณห้าทุ่มกว่าสิบหกมิถุนายนเธอไปรับงานนอก
แบงค์ไปเจอเลยทำร้ายร่างกายเธอและบาดเจ็บ
ก่อนจะฉุดเธอขึ้นรถพาไปที่บ้านหลังหนึ่ง

กระทั่งเมื่อคืนนี้ฉวยโอกาสหนีออกมาได้
แต่แบงค์ก็ตามมาเจออีกและพยายามทำร้ายร่างกายเธออีกด้วย

แล้วก็ลูกค้าที่มากับเราอะ เขาก็ มามาไปไป มากินอะไรอย่างนี้ก็ ลูกค้าเนี่ย
เขาเหมือนจะมารักมาชอบเราอะไร
แต่มัน เราไม่คิดไม่
ไม่ไม่เคยมี น่าจะหึงหวงอะไรประมาณนี้ ก็อย่าไปทำกับคนอื่นแบบนี้อีกอะ
ก็ ต้องดำเนินการต่อไปให้กฎหมาย ดูแลดีกว่า
คนเจ็บบอกว่าให้กฎหมายดูแลและทำหน้าที่ไปครับ
พลเมืองดีบอกว่าตอนนั้นตัวเขาเองกับเพื่อนนั่งดื่มสังสรรค์กันอยู่ที่ร้านขายของชำห่างจากจุดเกิดเหตุ

คู่นั้นแบงค์ตะโกนสวนกลับมาบอกเรื่องของผัวเมียทะเลาะกันอย่ายุ่ง
แล้วฟ้าก็วิ่งหนีไปตามถนน
เขาเห็นท่าไม่ดีก็เลยบิดรถตามไปดูครับ
แล้วแฟนของเขาก็เป็นคนโทรแจ้งตำรวจ

เขาพยายามจะขี่รถตามไปแต่ว่าตามไม่ทันครับ
เขาบอกว่าเรื่องของผัวเมียไม่
มีใครกล้ายุ่งหรอก ผู้หญิงเขาก็ไม่ยอมเข้ามาให้ช่วยเหลือจน
เหมือนว่าเห็นแล้วไม่ไหวแล้วก็เลยเข้าไปช่วยเหลือ
กัน ผู้หญิงเขาบอกไหมว่าพี่ช่วยหนูด้วยอะไรเขาพูดอย่างนี้ไหม เขาวิ่งมาในท่าทางแบบไหนจ๊ะ ไม่เขาไม่บอกเลย ก็ตาเขาช้ำหมดเลยเขาแปะแผล แปะแบบไอ้นี่เลย

ใช่แล้ว แต่เขาบอกว่าเรื่องผัวเมียเราก็ไม่กล้ายุ่ง ค่ะก็น้องผู้หญิงพอแบบเห็นผู้ชายพูดว่าเรื่องผัวเมียก็เลยวิ่งต่อไป ผู้ชายก็ขี่มอเตอร์ไซค์ตาม ใช่แล้ว
ใช่ขี่เหมือนไล่ชนเหมือนมีมีดมาด้วย
ก็เลยพวกผมก็ยืนดูสักพักก็ทนไม่ไหว
แล้วก็เลยต้องไปช่วยเหลือขี่ตาม
แต่ลักษณะท่าทางดูเมาดูอะไรไหม?
ดูเหมือนน่าจะเมายาถ้าถ้ามองนะครับคล้ายเมายา

ทางคดีตำรวจสพเมืองอ่างทองบอกว่า
คนเจ็บนั้นไปให้ปากคำแล้วเรียบร้อย
ส่วนในแบงค์ตำรวจเตรียมออกหมายเรียกมาให้ปากคำเหมือนกัน
คาดว่าอาจจะเป็นวันพรุ่งนี้
และล่าสุดครับ ตรวจสอบข้อมูลกับในแบงค์ได้แล้วครับ
ลองฟังในแบงค์เขาหน่อยเขาเล่าให้ฟังอ้างว่า
เขาทำร้ายนางสาวฟ้าจริงแหละอันนี้เขายอมรับเพราะหึงหวง
แล้วโมโหที่ฟ้าไปรับงานนอก ยืนยันว่าตัวเขาเองไม่ใช่ลูกค้า
และไม่ได้กักขังหน่วงเหนียวฟ้าด้วย
เนื่องจากฟังเหตุผลของแบงค์นะครับ
ผมและฟ้าคบหาดูใจกันจะบอกว่าผมเป็นลูกค้าเขาได้ยังไง อืม
ผมกับฟ้าคบหากันแล้วผมก็ขออนุญาตเมียผมแล้วเรียบร้อย
เมียผมรับรู้เรื่องนี้ที่ผมคบหากับฟ้าเนี่ย
ตอนนี้เอาเป็นว่าขอผมตั้งหลักก่อนนะจะเข้ามอบตัวเร็วนี้
อีลุงตุงนังพอสมควรเลยนะครับเดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้ากันต่อ
ทางคดีและคำชี้แจงเพิ่มเติมครับ